อันนี้แฟนคลับก็ให้เหมือนกันให้ความรักให้ความลุ้นเหลือเกินนะคะ
สำหรับคู่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรคู่ที่แฟนคลับอยากจะให้รักกันมากละกัน
สำหรับช้อนจินดาชอดนะคะช้อนจินดาโชธนะคะ
แล้วก็คุณยิปซีคีรตินั่นเองล่าสุดค่ะ
แฟนคลับนั้นมีเรื่องให้แบบโอ้ยมีเรื่องให้หน้าบานไปตามกันนะคะ
เมื่อเห็นภาพแล้วก็ความอินสตาแกรมของฝ่ายหญิงคุณยิปซีเนี่ยนะ
อวยพรวันเกิดให้ฝ่ายชายค่ะเอาไว้ว่า
ดีใจกับคุณที่ได้ลงมือทำอย่างที่ตั้งใจจนสำเร็จลุล่วง
ขอให้คุณคงไว้ซึ่งจิตใจที่ดีแบบนี้ต่อไป
ขอให้สิ่งดีเกิดขึ้นแก่คุณ
เราภูมิใจในตัวคุณนะสุขสรรค์วันเกิดค่ะ
ซึ่งภาพดังกล่าวนะคะก็เป็นภาพที่สาวยิปซี
อยู่ร่วมเฟรมกับฝ่ายชายที่ปฏิบัติหน้าที่อาสาสมัคร
ของมูลนิธิร่วมกับตันยูค่ะ
ที่บริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงนั่นเองนะคะ
โดยฝ่ายชายค่ะก็เข้ามาขอบคุณกลับเช่นเดียวกันค่ะ
แล้วก็นอกจากภาพนี้นะคะจะทำให้แฟนคลับเป็นปลื้ม

เปิดตัวเป็นคู่รักคู่ใหม่ของวงการนะคะ
ด้านน้องสาวอย่างคุณแกรนพันวรสค่ะ
ก็ยังเข้ามาคอมเมนต์แซวว่าอะไรกันขนาดนั้นอีกด้วยนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วค่ะก็ไม่รู้ว่าจะเรียกคู่นี้เนี่ย
ว่าเขามีพัฒนาการทางความสัมพันธ์นะ
ไปมากกว่าเดิมได้หรือเปล่านะคะ
ซึ่งคู่นี้นะคะแฟนคลับก็ตามลุ้นตามเชียร์กันอยู่
ล่าสุดนี้ก็อย่างที่บอกไปนะคะ
แฟนคลับได้ลุ้นมากหนักขึ้น
เพราะว่ามีการอวยพรวันเกิดผ่านสื่อแบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะจริงแล้วก่อนหน้านี้คุณช้อนจินดาโชธเอง
เขาก็เคยออกมาบอกนะคะว่ารู้สึกดีกับสาวยิปซีคิรติด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่มีคำยืนยันใดออกมาจากฝั่งของสาวยิปซีคีรติ
อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ